ก็มีคนทำให้เกิดเรื่องครับ

แจ้งบอกว่าลูกค้าขโมยลอตเตอรี่สองใบ
เพราะว่าเธองงหมดเลยเพราะว่ายังไม่ได้ขึ้นเงินครับ

นางสาวนิชพักศรีนวลนิ่มพนักงานขายรถยนต์
เดินทางเข้าแจ้งความที่สพสมุทร

โดยในนั้นมีลอตเตอรี่งวดประจำวันที่ สอง มีนาคม

เมื่อวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมา

ทำงานเป็นเซลล์ขายรถอยู่ที่โชว์รูมแห่งหนึ่งย่านสุวรรณภูมิ และบริษัทได้นำรถมาเปิดบูธขายที่ห้างโรบินสัน
ทำงานก็ได้นำกระเป๋าสตางค์ใส่ไว้ในกระเป๋าถืออีกที่หนึ่ง
เก็บไว้ในบริเวณหลังรถตัวอย่าง
ก่อนจะเดินให้ข้อมูลลูกค้าที่เข้ามาดูรถตามปกติ
กระทั่งช่วงประมาณบ่ายสี่โมงก็ได้รับข้อความจากธนาคารว่า
ด้วยความเอกใจครับจึงได้เดินไปดูกระเป๋าสตางค์แล้วก็ไม่พบ
ได้ไปขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดจากทางห้าง
พบว่าได้มีชายสูงอายุหนึ่งคนเข้ามาเดินป้วนเปี้ยนอยู่หลังรถตัวอย่างครับ
ระหว่างที่ผู้เสียหายบริการลูกค้าคนอื่นอยู่
ก่อนที่จะมุดเข้าไปหยิบกระเป๋าสตางค์ไปครับ
นางสาวนิชพักบอกอีกว่าอยากจะขอให้คุณลุงที่เอาลอตเตอรี่ไปให้หาทางนำมาคืนเถอะ
และนำมาคุยกันมาคุยกันดีกว่าเพราะสบาย

ไม่สามารถนำไปขึ้นเงินได้
อีกทั้งยังมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่ทางเจ้าหน้าที่
กำลังสืบหาเบาะแสอยู่ด้วย
ถ้าถูกจับก็จะลำบากนะลุง